เรายังคงตามกันต่อสำหรับความคืบหน้า
คดีการเสียชีวิตของพฤติสาวลาลาเบลนะคะ
คือคดีนี้มีความคืบหน้ามาเป็นระยะระยะ

เชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่หลายคนรอคอย

ซึ่งตอนแรกเป็นผู้ต้องสงสัยเมื่อคืนสักประมาณสามทุ่มครึ่ง
กลายเป็นผู้ต้องหาสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ
สารเองได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือสามข้อหาด้วยกัน

ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่หลายคนอาจจะหลับแล้ว
หลังจากที่สารออกหมายจับตำรวจก็เอาหมายสารนี่แหละค่ะ
ไปจับกลุ่มน้ำอุ่นที่คอนโด
ปรากฏว่าน้ำอุ่นไม่ยอมลงมานะ

พ่อแม่ของน้ำอุ่นขับรถไปรับน้ำอุ่นที่คอนโด

ที่สุดแล้วก็ออกจากคอนโดไปนะคะ
พ่อแม่มารับไปตีหนึ่งคุณผู้ชมหลายคนกลับแล้ว
เพราะฉะนั้นเราย้อนให้คุณผู้ชมได้กลับไปดู
วินาทีที่ตำรวจเข้าชาร์จตัวน้ำอุ่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เรารัชเดชหรือน้ำอุ่นวงพบุตรเนาะ เป็นบุคคลตามหมายนี้นะครับ นี่นะหมายข้อหาพาผู้อื่นไป
เพื่อการอนาจารย์โดยใช้ความประทุษร้าย
อำนาจครอบงำผิดศีลธรรม หรือใช้วิธี
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมตำรวจเองก็ต้องทำตามกระบวนการและขั้นตอนนะคะ

ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าจะไปจับเขาได้เลย

ผมเป็นตำรวจจากสนไหนอะไรยังไง
อ่านข้อกล่าวหาที่น้ำอุ่นโดนมีอะไรบ้างก็คือ

พาไปเพื่อการอนาจารย์และกระทำอาณาจารย์
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวน้ำอุ่น

ซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุทันทีนะคะ
คือก่อนเข้าจับกลุ่มเนี่ยน้ำอุ่นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอยู่บนคอนโด

แล้วก็เห็นนะคะชะโงกมาที่หน้าต่างระเบียง

คุณผู้ชมเขามีการไลฟ์สดหน้าคอนโด
น้ำอุ่นไม่โผล่ออกมานะคะแต่โผล่มาทางเน็ตค่ะคุณ
มันเห็น โผล่มาทางเฟซบุ๊กค่ะเขาเห็นว่าน้ำอุ่นเนี่ย
ก็คือชื่อจริงเนี่ยชื่ออะไรนะคะ
รัชเดชวงธบุตรเนี่ยกำลังดูไลฟ์สดด้วย

แต่ไม่ยอมโผล่มาแต่มาโผล่อีกทีคือ
ขึ้นรถมากับพ่อแม่กำลังจะมุ่งหน้าไปบ้านที่บางบอน
ใช่ค่ะที่สุดแล้วตำรวจก็ตามไปรวบตัวได้แบบนี้ค่ะ

ปั๊มน้ำมันห่างจากคอนโดหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
คือตำรวจติดตามพฤติกรรมของน้ำอุ่นอยู่

หลังจากนั้นออกไปแป๊บเดียวก็นี่แหละค่ะเข้าจับกลุ่ม
หลังจากนั้นพอมาที่สนบุคโล
ควบคุมตัวและในช่วงเช้าเลยนะคะ
แปดนาฬิกาพลตำรวจโทสุธิพงศ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวเองเลย

เปิดเผยหลังจากที่สอบเครียดอยู่พักใหญ่เนี่ยนะคะ
พูดถึงผลการสอบปากคำน้ำอุ่น
นหนึ่งบอกแบบนี้ค่ะให้การภาคเศษ
คือแบ่งเป็นสองอย่างนะคะสารภาพและปฏิเสธ

น้ำอุ่นบอกว่าตัวเองเป็นบุคคล
ตามที่ปรากฏในภาพนิ่ง
และคลิปต่างในโลกโซเชียลมีเดีย
ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ปรากฏในบ้านปาร์ตี้
และคลิปที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดของคอนโด

แต่ตัวผมเองนั้นไม่มีเจตนา
ที่จะทำให้ลาลาเบลถึงแก่ความตาย
เจตนานี้ก็คือการมอมเหล้า
หรือการมอมยาเสพติดหรือการมอมยาเสียสาว
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำให้ลาลาเบลถึงแก่ความตายด้วยวิธีนี้
ส่วนเหตุผลที่ถามว่าเห็นน้องเขาปากม่วงขนาดนี้
ไม่ได้สติขนาดนี้ทำไมไม่พาไปโรงพยาบาล
น้ำอุ่นตอบแบบนี้คิดว่าลาลาเบลเมาเหล้า
เพราะเห็นดื่มมากดื่มตั้งสองกลมในงานอะ
ดื่มจนหมดสติไปเท่านั้นคิดว่าเป็นแบบนี้
และถามว่าเมื่อไหร่ที่มาทราบว่าลาลาเบลเสียชีวิต
เขาบอกว่าทราบจากการติดต่อของญาติที่ติดต่อมา
เพราะตอนแรกญาติตามหาลาลาเบลตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็น

สรุปสุดท้ายมาเจออยู่ที่คอนโด
ก็คือที่โซฟาของคอนโดชั้นล่าง
เขาบอกเขามารู้หลังจากนั้นจากญาติที่โทรมาบอกว่า

นอกจากนี้นะคะน้ำอุ่นได้พูดคุย
และเป็นข้อมูลเพิ่มเติมกับทางตำรวจด้วย
น้ำอุ่นบอกว่าการที่พาลาลาเบลไปที่คอนโดเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นการตกลงกัน
ในช่วงที่ลาลาเบลมีสติอยู่ในงานปาร์ตี้
พูดคุยกันแล้วลักษณะชอบพอกันคุยกัน
คอนโดไหมนี่เป็นการตกลงกัน

จากการให้ปากคำของน้ำอุ่น
ตอนนี้เองอยู่ระหว่างการสืบสวน
ขยายผลคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
หากมีผลเชื่อมโยงว่าบุคคลอื่นในงานปาร์ตี้
ที่บ้านที่บางบัวทองเนี่ยเกี่ยวข้องกับการตายของลาลาเบล

โดยจะสืบสวนสอบสวนร่วมกับตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจนครบานค่ะ
ตัวเขาเองเขาไม่ทราบว่าน้องลาลาเบลจะถึงกับเสียชีวิต นะครับ

ลาลาเบล เมา
คงจะเป็นภาคเศษนะครับถ้าจากคำพูดของเขา
นะครับเขารับเพียงแต่ว่าภาพถ่ายหรือ ตามคลิปต่าง
ที่เขาอยู่กับน้องน้ำ ลาลาเบล ที่คอนโดนั้นเป็นเป็นตัวเขาเอง เท่านั้น
แต่ว่าเจตนาในการที่จะทำให้ ลาลาเบลถึงแก่ความตายนั้น
เขาเขาไม่ได้เจตนา
คุณผู้ชมคะคดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

คาบเกี่ยวพื้นที่สองพื้นที่
ก็คือที่บางบัวทองนนทบุรี
อันนี้เป็นความรับผิดชอบของตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ส่วนคดีที่เกิดขึ้นที่คอนโดของน้ำอุ่นคาซ่าคอนโดที่ท่าพระ
อยู่ในท้องที่รับผิดชอบของตำรวจนครบาลกรุงเทพมหานคร
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยทำให้พบชนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ต้องลงพื้นที่ไปสอบปากคำน้ำอุ่นที่สนบุคโลด้วยตัวท่านเอง
ก็คือพลตำรวจโทษสุธิพลวงปิ่น
ท่านบอกว่าจริงแล้วน้ำอุ่นให้ปากคำกับตำรวจ
เหมือนที่คุณบอกไปแบ่งรับแบ่งสู้ให้การภาคเศษ
รับว่าคนในคลิปต่างที่ปรากฏในสื่อโซเชียลเป็นผมจริง
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าลาลาเบลเสียชีวิตตอนไหน

พบชนบอกว่าน้ำอุ่นจะพูดยังไงก็ได้
เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาตำรวจเอง
ยังไม่มีการปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมด
แต่พบชนบอกว่าสิ่งที่มั่นใจมาก
การกระทำผิดของน้ำอุ่นเข้าข่ายความผิดตามองค์ประกอบ

โดยเฉพาะข้อหากระทำอนาจารย์นั้น
พบชนบอกว่าเพราะว่าที่มั่นใจมากเนี่ย
ก็เพราะว่ามีคำให้การบางประการของน้ำอุ่น
ที่ชี้ว่าผู้ตายไม่ได้สมัครใจที่จะไปคอนโดกับน้ำอุ่น
อันนี้เป็นแรงจูงใจของฝ่ายน้ำอุ่นแต่เพียงผู้เดียว
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตก็ตั้งคำถามกันต่อ
ว่าเมื่อคืนหลังจากที่ออกหมายจับ

และการจับกลุ่มพ่อแม่ของน้ำอุ่นเป็นคนพาหนี
อย่างนี้พ่อแม่ของน้ำอุ่นเนี่ยมีความผิดฐานพาผู้ต้องหาหลบหนีหรือไม่
พบชนบอกว่าก็ต้องไปดูที่เจตนาพ่อแม่
ว่าก่อนหน้านี้ได้ดูข่าวไหมทราบข่าวไหม
ว่าน้ำอุ่นถูกสารอนุมัติออกหมายจับเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้ว
ถ้าพ่อแม่ทราบแสดงว่าเข้าองค์ประกอบความผิด
คือฐานพาผู้ต้องหาหลบหนีแต่ถ้าเกิดว่าไม่ทราบ
ก็อาจจะไม่เข้าข่ายความผิดนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นเรื่องของเวลาการเสียชีวิตที่แท้จริงนะคะ
ตอนนี้แพทย์ก็เร่งตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง

ก็จะทราบเวลาแล้วก็สถานที่ที่เสียชีวิตอย่างชัดเจน
สำหรับคดีนี้คุณผู้ชมมันยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ
ไม่ใช่ว่าลาลาเบลเสียชีวิตแล้วมันจะจบนะคะ

คดีนี้มันยังมีประเด็นงอกออกมา
เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
ได้ มีพริตตี้บางคนเนี่ยที่ไปร่วมงานในบ้านบางบัวทองวันเกิดเหตุเนี่ย
มาแจ้งความไว้ที่ พื้นที่ที่รับผิดชอบด้วยนะคะ

แต่ตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งบอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของผงเกล็ดเนี่ย

ผงเกล็ดขาวเข้าไปเจอที่โซฟาแดง
ซึ่งเจ้าของงานปาร์ตี้เขาบอกว่ามันเป็นเกลือ

และส่วนคนที่เป็นพริตตี้สาวไปแจ้งความว่าไปร่วมในงานปาร์ตี้ด้วยวันนั้นเนี่ย
ก็คือเป็นพริตตี้สาวอีกหนึ่งคนที่ร่วมงานกับลาลาเบล
แต่เขาบอกว่าเขาตื่นเช้าขึ้นมา
เขาไม่มีเสื้อผ้าเลยอยู่ตามตัว

อันนี้เป็นคดีสืบเนื่องจากลาลาเบลต่อไปอีก
ก็อย่างที่บอกไปนะคะคดีนี้อย่างที่คุณเล่า
คือเป็นท้องที่ที่รับผิดชอบก็คือตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราตามความคืบหน้ากันให้นะคะ
อย่างที่บอกไปว่าคดีที่มันเกิดขึ้น
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่ามันเสียเปล่านะคะ